เจ้าพ่อเอ้ย

เลขใดก็บอกมาโค้งสุดท้ายแล้ว

ตอนบ่ายสิออกแล้วคันถืกล้านหนึ่งนี่ซื้อ

แจกเบิร์ดหมู่บ้านให้ขอขอขอเด็ดเด็ดนะ
ขอเด็ดนะ เอ้า

โอ้ยสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้วุ่นวายมากค่ะโดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้
นาก็จะต้องมาเพราะว่าวันนี้ต้องลงปุ๋ย
และไหนทูบก็จะต้องติดมือมาด้วย

ครึ่งเช้านี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับวันนี้
เพราะฝนน้อยทำอะไรได้ก็ต้องรีบทำนะ
เพราะว่าช่วงบ่ายมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะคะ
เอาดูภาพถ่ายดาวเทียมกันหน่อยค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเวลาตีห้าห้าสิบสองนาทีนะคะ
จะเห็นว่าวันนี้กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปก
คลุมเยอะทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ

ลากยาวตั้งแต่พื้นที่โอ้ยภาคกลางค่ะ
ยาวไปเลยยาวไปเลยจนถึงภาคเหนือนะคะ
วันนี้แสดงว่าเมฆเนี่ย
คือช่วงเช้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สว่างมากนะฟ้า

แต่ทีนี้ค่ะฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายปัจจัยอะไรบ้าง

ปัจจัยที่เป็นร่องฝนยังคงไม่มีเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย

ลมตะวันออกพัดพาเอาความชื้นเข้ามาในประเทศไทย
พาเอากลุ่มฝนเข้ามาในประเทศไทย
และยิ่งช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เขาพัดขึ้นฝั่งนี้นะ
เป็นลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลง

พัดเข้ามาเลยหอบฝนเข้ามาเลยมาทางด้านนี้ค่ะ
พื้นที่ที่จะเกิดฝนมีพื้นที่ไหนตรวจสอบกันต่อนะคะ
ถ้าดูจากแผนที่ตรงนี้
ช่วงเช้าเห็นไหมคะช่วงเช้าไม่มีเมฆเลยนะ
แต่หลังจากนั้นไปประมาณเที่ยง

เกาะตัวในหลายพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ
จะเริ่มมีเมฆฝนเข้ามาปกคลุม
โอ้ยเยอะนะภาคใต้ก็มีเมฆฝนเยอะนะคะ
แต่หลังจากนั้นประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนรวมตัวกันค่ะ
ฝนชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้เห็นไหมคะ

ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
เป็นสีแดงแป๊ดแบบนี้เลย
ระวังนะอาจจะเป็นลักษณะของฝนฟ้าขนองได้
ก็เตรียมพร้อมรับมือสำหรับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะเกิดขึ้นหน่อยนะคะ
และหลังจากนั้นประมาณห้าโมงเย็น
โอ้โหกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอายุทยายากลากยาว
จนถึงพิศนุโลกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

ร่มเอาออกจากบ้านด้วยนะจ๊ะ
บางคนก็เรียนโค้ดใส่ไปจะได้เดินสบาย
ใครมีรองเท้าบูธใส่ไปได้เลย
เพราะวันนี้ฝนจะลากยาวไปจนถึงช่วงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม
เน้นกรุงเทพและปริมณฑลภาคกลางนะคะ
ส่วนคลื่นวันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เลย
ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ไปท่องเที่ยวก็ถือว่าเยี่ยมอยู่เหมือนกันค่ะ